คือถ้าเป็นกรกตอย่างที่อาจารย์เขียนไว้ในเฟซบุ๊ค

ยังครับคือต้องสอบส่วนข้อเท็จจริง
คือกรกตจะประกาศผลเลือกตั้ง
ก็ต่อเมื่อแน่ใจนะครับว่าการเลือกตั้งดังกล่าวเนี่ย
เป็นไปด้วยความสุจริตและเที่ยงธรรม
ดังนั้นเนี่ยกระบวนการก็คือว่า
จังหวัดเนี่ยต้องส่งข้อมูลมานะครับ
ผลการเลือกตั้งต่างที่เป็นทางการเนี่ยก็ถูกแล้วครับ
ตัวพอจะนั่งเครื่องบินมา

ส่วนกลางก็ต้องสำนักงานสำนักงานเลขาเนี่ย
ก็ต้องประมวลผลนะครับว่าเรื่องราวต่างเป็นยังไง
แล้วก็นำเข้าที่ประชุมกรกต.
ซึ่งความจริงเมื่อวานนี้เนี่ย
กรกตยังไม่น่าจะต้องประชุมเรื่องนี้ด้วยซ้ำ

หรือมาถึงแล้วผมไม่ทราบนะฮะนะฮะ

สิ่งซึ่งกรกตก็ต้องดูว่าหนึ่งมีคนร้องเรียน
คัดค้านการเลือกตั้งในพื้นที่หรือไม่
หรือสองเนี่ยมีข้อมูลจากทางคนของกรกตเอง
ซึ่งรายงานขึ้นมาไม่ว่าจะเป็นส่วนของจังหวัด
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของผู้ตรวจการของการเลือกตั้ง

หรือรู้ด้วยตัวของเขาเองจากสื่อต่าง
ถ้าหากว่ามีนะครับกรกตก็ต้องคุยกันว่าเรื่องนี้เนี่ย
สมควรที่ต้องมีการสอบสวนหรือไม่
ซึ่งถ้าหากว่าเอาล่ะมีมูลหรือว่าพอมีเรื่อง
ซึ่งสังคมยังเคลือบแคลงยังสงสัยว่าไม่เป็นไปโดยสุจริตเที่ยงธรรม

คือเขียนไว้ในกฎหมายเลยครับว่าจะต้องเร่งสอบสวนโดยพลัน

โดยพันธุ์ก็คือส่งคนออกไปดูแลทันทีในเรื่องนี้
แล้วก็ได้ข้อมูลกลับมาเมื่อไหร่เนี่ยค่อยมาเสนอกรกต.
กรกตก็ค่อยว่ากันว่าเอออย่างนี้จะว่ายังไง
จะรับรองผลไปไหมหรือว่าจะให้ใบเหลืองใบส้มหรือใบแดงก็แล้วแต่
อันนี้ก็เป็นลักษณะของกระบวนการขั้นตอนในการทำงาน
เพราะฉะนั้นถึงวันนี้เนี่ยถ้าผมเป็นกกตผมก็เพียงเอาคลิปเอาคลิปเหรอเออน่าสนใจ
ยังไม่เชื่อแต่ต้องส่งคนลงไปก็ต้องลงไปดูว่าหนึ่งเนี่ยมีการร้องคัดค้านในจังหวัดหรือไม่
เอาคลิปนี้ไปร้องเนี่ยให้รายละเอียดไหม
ว่าคนในคลิปเป็นใครบ้านเลขที่เท่าไหร่
หมู่ที่เท่าไหร่ตำบลอะไรอำเภออะไรอย่างนี้เป็นต้นนะฮะ
ถ้าไม่มีเนี่ยมันก็เรียกว่าตาบอดแล้วไม่รู้จะไปคลำที่ไหน
เพราะคลิปเขาไม่รู้ใครเป็นใครแต่ณวันนี้เนี่ยผมเรียนว่า
ทางพักเสรีรวมไทยที่ผมประสานหมายถึงว่าที่คุยกับเขา

แม้กระทั่งคุณป้าคนนั้นเนี่ยชื่ออะไรนามสกุลอะไร
เดินเข้าไปในบ้านที่เท่าไหร่ วันที่สิบเก้ามิถุนายนหนึ่งวันก่อนวันเลือกตั้ง
เวลาแปดนาฬิกาสามสิบนาทีนะครับทุกอย่างชัดเจนหมด
เพราะฉะนั้นหน้าที่กรกตก็คือว่าคงจะต้องไปสอบสวนข้อได้จริงแหละครับ
ว่าเอาละเกิดอะไรขึ้นในบ้านหลังนั้น
หรือแม้กระทั่งพื้นที่ใกล้เคียงนะครับว่า
มันคงไม่ได้บ้านหลังเดียวนะมันอาจจะแจกหลายบ้านนะ
เพราะว่าดูป้าเขารีบเร่งเหลือเกินนะเดินแล้วรีบไปอย่างนี้เป็นต้น
อย่างกรณีแบบนี้ก็ต้องก็ต้องดำเนินการ
คือถ้าเราเอาอย่างนี้นะคะถ้าเราดูเฉพาะทางฝั่งคนตรวจสอบและผู้เสียประโยชน์
คือมันก็มีรายละเอียดมาก ไม่น้อยเลยแหละนะคะ
แล้วก็หลักฐานมากอย่างที่แบบเออลงไปก็คงจะไม่ได้ไม่ต้องเหนื่อยมากนะ
เพราะว่าเหมือนกับแบบทิ้งรอยไว้ให้แล้วเนี่ยนะคะ
แล้วก็ในอีกฝากหนึ่งของทางพักเสรีรวมไทย
ซึ่งเขาเสียประโยชน์แน่ถ้าเขาแพ้ถูกไหมคะ
เขาเองก็มีหน้าที่ที่จะร้องกรกต.
อาจารย์คำถามคือสมมุตินะคะถ้าไม่ได้มีใครร้องเลย
แต่ว่ามีคนเหมือนกับแบบส่งไปที่สำนักงานกรกต.

กรกตก็ย่อมจะหยิบมาเพื่อตรวจสอบเองได้ใช่ไหมคะ

คือหมายความว่ากรกตเห็นประสบพบเห็นด้วยตัวเองนะครับ
อันนี้ก็สามารถที่จะหยิบขึ้นมาได้หยิบยกขึ้นมาได้
ที่เราพูดถึงตามถ้าสมมุติเราดูจากตามคลิปนะคะ
เขาเต็มใจคือคนที่อยู่ในเหตุการณ์นั้นน่ะ
เต็มใจให้ข้อมูลกกตว่ามันจริงเท็จประการใด
สร้างเรื่องหรือเปล่านะคะใส่ร้ายกันไหม
ให้จริงหรือเปล่ามีก่อนหน้านี้หรือเปล่า
คำถามคืออาจารย์เวลาเวลาจะไปตรวจสอบจะรู้ได้ยังไงคะว่า
ว่านี่ของจริงหรือถ้าสมมุติเกิดในกรณีว่า
ลงไปแล้วอาจจะเกิดเหตุขึ้นจริงแต่ไม่มีใครยอมพูดเลย
ก็เป็นไปได้เพราะว่าเวลาที่อยู่ในพื้นที่ในชนบทในต่างจังหวัดเนี่ย
เรื่องของอิทธิพลเรื่องของการข่มขู่มีนะฮะ
เรื่องของการที่ใช้อำนาจบางอย่างเข้าไปทำให้คนไม่กล้าพูดมี
ชาวบ้านอาจจะบอกไม่พูดไม่รู้ไม่เห็นอย่างนี้เป็นต้น
แต่อย่างน้อยที่สุดเนี่ยคนสองคนคนที่หนึ่งก็คือคนซึ่งเป็นผู้หญิง
อันนั้นจะต้องให้ปากคำแล้วเพราะเขาเกี่ยวข้องโดยตรง
ถ้ากรณีซึ่งเขาผิดเนี่ยนะฮะเป็นความทางอาญาเลยนะครับ
ว่าจะมีโทษถึงขนาดจำคุกหนึ่งถึงสิบปี
เพราะฉะนั้นเขาต้องตอบปัญหาว่าเขาเอาเงินไปให้ใคร
แล้วก็เงินนั้นมาจากไหนอย่างไร
หนทางดีสุดคือการที่ทำตัวเองให้เป็นพยาน
คือไม่ใช่ว่าไปเป็นจำเลยถ้าเป็นจำเลยเนี่ยกลายเป็นว่า
รับเองว่าตัวเองเอาเงินไปให้เพื่อโน้มน้าวจูงใจคนเนี่ย
ตัวเองผิดนะจำคุกคนเดียวนะครับ
ดังนั้นคนคนนี้ต้องให้ข้อมูลนะครับ
ในขณะที่อีกคนนึงคือคนซึ่งรับเนี่ย
ก็โชคดีครับว่าเขาเต็มใจที่ให้ข้อมูลนะครับ
แต่คนทั้งสองฝ่ายเนี่ยกรกตต้องมีมาตรการเร่งด่วน
ในการที่จะไปดูแลคุ้มครองเขา

ซึ่งเรียกว่าระเบียบการคุ้มครองพยาน
ระเบียบเกี่ยวกับเรื่องสินบนนำจับต่างเนี่ย
ก็จะต้องอาศัยระเบียบดังกล่าวเนี่ย

เห็นกรกตเนี่ยแสดงท่าทีที่ชัดเจนในเรื่องนี้
ว่าจะดำเนินการสอบสวนอย่างจริงจัง
ไม่ใช่บอกว่าให้สำนักงานไปหาข้อมูลมา

อย่างนี้ดูแล้วรู้สึกว่าไม่มีความกระตือร้น

จะเป็นประธานกรกตหรือเป็นกรกตเนี่ย
ต้องบินไปที่ลำปางลงไปในพื้นที่

มอบหมายนโยบายต่างให้ดำเนินการ

แล้วก็พึ่งพาอาศัยสำนักงานมากเกินไป
อาจารย์ทำไมคณะกรรมการต้องไปเองคะ
ก็มีเสียเวลาโอ้ย

แล้วเป็นเรื่องที่สนใจของประชาชน
และมันเป็นเรื่องของเครดิตของหน่วยงาน
ที่จะทำให้คนเกิดความเชื่อถือนะครับว่า
หน่วยงานนี้ดังกล่าวนี้ทำงานแล้วเป็นยังไงบ้าง
สมัยผมนะคุณจอมขวัญ
มีคลิปออกมาตอนประชามติ
บอกนับคะแนนไม่โปร่งใส นะครับ
เป็นประเภทว่าเนี่ยเวลานับคะแนนก็ยืนบัง
ไม่ให้ประชาชนเห็นว่านับอะไร
คนแจ้งมาเนี่ยไม่บอกด้วยซ้ำว่าอยู่ที่ไหน

ในการค้นหานะครับ
ทั้งรู้เลยว่าเป็นหน่วยเลือกตั้งที่เท่าไหร่
ในมหาลัยนเรศวรจังหวัดพิศนุโลก

เก้าอี้เป็นแบบนี้ฉากหลังเป็นแบบนี้

มันน่าจะต้องเป็นที่นี้ที่นี่

ผมไปที่นเรสวนเลยครับ

วิธีการของการนับคะแนนเขาเป็นอย่างไร

เวลาที่คุณจัดมุมกล้องแบบหนึ่ง

แต่ถ้าเดินเลี่ยงไปนิดนึง
ขยับซ้ายขยับขวาก็ไม่บังแล้ว

ของการที่จะต้องพิสูจน์ให้ประชาชนเห็นข้อเท็จจริง
คืออาจจะไม่ผิดก็ได้ อาจจะไม่อาจจะผิดอาจจะไม่ผิดไม่รู้

ผมหวังนะครับว่ากรกตต้องลงพื้นที่
ถ้ากรกตไม่ลงผมจะลงเอง

แต่อาจารย์ลงไม่ได้มีอำนาจอะไรต่อเหตุนี้

อาจารย์เดี๋ยวรอกรกตนิดนึง
อาจารย์แต่ว่าถ้าสมมุติเราเราดูเฉพาะตัวคลิปที่ถูกอัดไว้เนี่ยนะคะ
ที่มาที่ไปคือว่าคนที่รับเงินไว้เนี่ยตั้งใจอัดไว้ไหม
คือผมเข้าใจว่าตั้งใจแน่นอน
เพราะว่าส่วนหนึ่งก็ต้องบอกว่าในพื้นที่มันมีฝ่ายนี้มันมีฝ่ายนี้

แล้วเขาก็รู้เห็นว่ามีการที่จะซื้อเสียงเกิดขึ้นในพื้นที่
เพราะฉะนั้นเขาก็ต้องเตรียมการในการที่จะเก็บหลักฐานข้อมูลต่าง

ตอนนี้คลิปนี้เนี่ยหลายคนนึกว่าแหมมันดูตั้งใจแล้วกัน
เหมือนกับมาปั๊บก็เดินเข้ามาแล้วก็แจกเลยทันที
เหมือนกับแบบตั้งใจอะตั้งใจจะทำให้เขาผิดอะ

จริงถ้าไปดูคลิปในรายละเอียดคุณจอมขวัญ
คลิปยาวประมาณสามนาทีกว่า
ไม่ได้มีความยาวเพียงแค่สามสิบวินาที

ไม่เห็นมีอะไรเลยมีแต่หน้าบ้านเปล่า

คือเหมือนกับรู้ว่าอีกสักระยะหนึ่ง

ทยอยแจกทีละบ้านทีละบ้านกำลังเดินมาอยู่

อาจารย์ทีนี้ถ้าสมมุติเราดูแบบนี้นะคะแล้วเอางี้

เพราะว่าคือเมื่อมันมีข้อสงสัย
สมมุติเราสงสัยก่อนว่าไม่รู้เซ็ตฉากหรือเปล่า

แต่ว่าการลงไปถ้าเทียบกันแล้ว

กับผู้หญิงคนหนึ่งที่เดินเข้ามาให้เนี่ย

ส่วนจะจริงเท็จประการใดก็ไม่ได้จบที่สองคนนี้ใช่ไหมคะ

อาจจะต้องถามคนในระแวกพื้นที่ใกล้เคียง

ซึ่งผมก็คิดว่าอาจจะมีทั้งให้ข้อมูลและไม่ข้อมูล

ฝั่งผู้ชายเนี่ยผมการันตีว่าไม่หาย

ผมไม่มั่นใจจะหายไม่หายนะครับ
ถ้าเจตนาบริสุทธิ์จริงใจ

ขณะนี้ผมยังไม่แน่ใจนะครับว่ายังอยู่หรือไม่อยู่

ก็แล้วแต่นะครับคุณจอมขวัญให้ผมไปผมไปแน่นอน เออาจารย์ไม่ได้กินเงินเดือนดิฉันในฐานะประชาชนนะคะแม่อาจารย์แต่อาจารย์เขียนอยู่อีกหนึ่งเรื่องนะคะเรื่องที่อาจารย์ตั้งข้อสังเกตซึ่ง
ก็ไม่สามารถสรุปได้ว่าเกี่ยวหรือไม่แต่ในทางการเมืองอันนี้ต้องอธิบายให้ได้ก็คือเรื่องของการที่
ทางรองนายกนะคะพลเอกประวิทธิ

ก่อนจะเกิดการกากบาทในครูหา

ข้อสังเกตนี้อาจารย์พยายามจะบอกว่าอะไรคะ

การไปของพลเอกประวิทย์เนี่ย
ไปในฐานะรองนายกรัฐมนตรี

เกิดขึ้นในจังหวัดลำปาง
ผมก็สงสัยว่าหนึ่งลำปาง
แรงหรือไม่ ผมก็ไปค้นครับว่า

นะครับที่ประกาศออกมารายเดือนนะ

ที่ไหนแรงบ้างเดือนสุดท้ายที่ประกาศออกมา

ภาคเหนือมีเก้าจังหวัดในเก้าจังหวัด

เพราะฉะนั้นการไปลำปางบอกว่าแก้ภัยแรงเนี่ย

กำลังจะแย้งอ้าวเชิญ ค่ะค่ะ ตัวจังหวัดก่อนนะ

ลำปางแรงแต่ไม่ได้แรงถึงขนาดว่าเป็นภัยแรง

สองคือที่ไปเนี่ยท่านไปสองอำเภอ
หนึ่งคือไปสารกลางก็แน่นอนครับ
ไปก็ต้องไปเยี่ยมไปตรงที่สารกลางก่อน

ไปประชุมกำนันผู้ใหญ่บ้าน

ในห้าอำเภอของเขตเลือกตั้งที่สี่

กำนันผู้ใหญ่บ้านอีกสองอำเภอมา

คือศพปราบเถินนะครับแล้วก็เสริมงาม
สามอำเภอนี้คือสามอำเภอในห้าอำเภอ

อันนี้เป็นสัญลักษณ์ต่างอะไรยังไงบ้าง

ศพปราบเนี่ยเป็นบ้านเกิด

นะฮะก็คือบ้านเกิดของเบอร์สอง

คะแนนเสียงตีตื้นกลับมาหรือไม่นะครับ
อันนี้ผมคิดว่าเป็นสิ่งซึ่ง
ควรจะต้องมีคำตอบมากกว่านี้

ภัยแล้งมันไม่ได้แล้งอะ

ไม่ได้เป็นอำเภอที่มีปัญหาด้วย

ซึ่งบอกว่าในอำเภอต่าง

ประสบปัญหาภัยแรงประกอบด้วยอำเภอต่างอะไรบ้าง

ผมใช้ประโยคนี้นะฮะท่านจะต้องศึกษา
ข้อมูลให้ดีกว่านี้ว่าที่ไหนเป็นภัยแรง

ถ้าบริหารงานแบบนี้เนี่ยผมว่ารัฐบาลนี้

แต่ว่าการไปเอาล่ะอาจารย์อาจจะแย้งได้ว่า

ขนาดที่ว่าคนระดับรองนายก

แต่แต่มันก็ไม่ได้แบบแอบไป